มากเพราะว่ามีโจรไปขโมยชุดชั้นในเขา
ครับนะอยู่หลังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง นะให้ดูภาพนี้ก่อนอันนี้นาย ค่ะ
หมู่บ้านนะถนนรอบเมืองที่อุดรธานีนะฮะเดี๋ยวจะมาแล้ว
คุ่มตะคุ่มมาแล้วฮะมาแล้วครับวันที่สิบหกที่ผ่านมา
คนร้ายผู้ชายครับอายุสามสิบปีเอื้อมมือฝับเข้าไปเขาตากชุดชั้นใน
ไว้ในบ้านเอื้อมมือผ่านรั้วไปไปหยิบชุดชั้นในเข้าไปนะฮะ
แต่ว่าในภาพเนี่ยเห็นคนร้ายไม่ชัดแต่เห็นมือเนี่ยเอื้อมมาหยิบแล้ว
แม่เหมือนผีเลยนะฮะแต่ไม่ใช่อันนี้คือคนนะเออหยิบไปเลยครับ
เสื้อผ้าไม่เอาเอาแต่ชุดชั้นใน นะฮะสุดท้ายผู้เสียหายเห็น ครับ
ภาพนี้ก็เลยเอาคลิปไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองอุดร
มาตรวจสอบหน่อยเพราะกลัวเหลือเกินเดี๋ยววันหลังมาจะไม่ใช่แค่ชุดชั้นในสิ
เนอะจะปีนไปในบ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านจัดสรรมันก็เหมือนมีรั้วรอบขอบชิด
นะตำรวจก็เลยกำลังตรวจสอบเพื่อไปหาหลักฐานปีนไปปีนมาไปหาร่องรอยของ
คนร้ายโอ้โหที่ปีนอยู่เนี่ยด้านนอกเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวดูภาพนะใน
หมู่บ้านเนี่ยไม่เจอหลักฐานแต่นอกหมู่บ้านเนี่ยไปเจอกองชุดชั้นในอยู่
หลังรั้วของหมู่บ้านเห็นไหมฮะเสื้อชั้นในโอ้โหเต็มเลยครับ
คาดว่าคนร้ายขโมยเสร็จปุ๊บเอาไปสำเร็จความไคร้เสร็จสมอารมณ์
หมายปุ๊บก็เอาไปโยนทิ้งหลังหมู่บ้านของเจ้าของเขานี่แหละนะฮะ
จากการถามเนี่ยนะหมู่บ้านที่เกิดเหตุแล้วใกล้เคียงกันเนี่ย
ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนพื้นที่รอบรอบเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าระยะหลังเนี่ยมันจะมีแคมป์คนงานก่อสร้างอยู่นะฮะ
ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามีคนงานไปอยู่แล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือไม่
นะครับตำรวจยังไม่ระบุว่าคนร้ายเป็นคนงานหรือเป็นคนกลุ่มไหน
เดี๋ยวจะเร่งติดตามหาบ่อแสแล้วก็หาคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็ฝากเตือนนะอาจจะไม่ใช่แค่ชุดชั้นใน
อาจจะมีการขโมยข้าวของทรัพย์สินมีค่ายังไงก็ปิดบ้านดี
แล้วก็ระวังเรื่องของขโมยขโจรด้วยนะครับ
อย่างชุดชั้นในก็เวลาตากแล้วก็อย่าเข็นราวตากผ้าไปอยู่ใกล้รั้ว
มันสอยง่ายเหลือเกินนะฮะ แล้วมันก็แพงใช่ไหม

หนึ่งนี่บางชุดเนี่ยพันกว่าบาทนะ